ติดตามได้ในคู่วุ่นชุลมุนรัก

เวลา เก้าโมงครึ่งและ ห้าโมงเย็น
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง